ส่วนเรื่องของการเมืองช่วงบ่ายวันนี้ต้องจับตากกตจะมีการประกาศรับรองรายชื่อของสสแบบแบ่งเขตนะฮะ
รวมทั้งเรื่องของการประชุมร่วมระหว่างคอสชกับคอรมออาจจะมีการยกเลิกนะฮะ
คำสั่งของหัวหน้าคอสชหลายฉบับด้วยกันครับ
ทางด้านของนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าการประชุมร่วมระหว่างคอรมอและคสชจะพิจารณาการออกมาตรา สี่สิบ
เพื่อลบล้างคำสั่งและประกาศที่ไม่จำเป็นตั้งแต่ปี สองพันห้า
และผลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรีอยากให้ยกเลิกคำสั่งคอสชเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการประมงผิดกฎหมาย
โดยขอให้มีเงื่อนไขเล็กน้อยจึงต้องหามรือการแก้ไขคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ที่ออกมาลบล้างคำสั่งและประกาศคสช.ครับ
นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าวันนี้จะมีรัฐมนตรีหลายกระทรวงลาออกเพื่อไปนั่งเป็นสวด้วย
และที่ต้องติดตามก็คือในช่วงบ่ายครับกรกตก็จะมีการประกาศรับรองผลสอสอแบบแบบเขตนะครับ
ซึ่งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้หยุดเลยมีการประชุมนัดพิเศษเพื่อพิจารณาคำร้องคัดค้านให้ทันต่อการประกาศรับรองผลสสแบบแบ่งเขตในวันนี้
ซึ่งจะประกาศรับรอง สามร้อยสี่สิบเก้า เขตยกเว้นเขตแปดเชียงใหม่ต้องรอเลือกตั้งใหม่นะครับ
ส่วนวันที่ แปด พฤษภาคมคือพรุ่งนี้จะประกาศรับรองสสแบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งคาดว่าในช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะก็ต้องรอเรื่องของผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ในคำร้องที่ให้วินิจฉัยวิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อยยี่
ว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่ ซึ่งศาลได้นัดแถลงด้วยวาจาและลงมติเช้าของวันที่ แปด พฤษภาคม
มีรายงานข่าวด้วยว่ากรกตเปิดเผยด้วยว่ากรกตนั้นได้ผลคะแนนรวมของทุกพรรคการเมืองรอคำนวณแล้ว
โดยนำคะแนนล่าสุดมาคำนวณตามสูตรของกรทก็จะมีพักการเมืองที่ได้รับการจัดสรรสสบัญชีรายชื่อ ยี่สิบแปด พรรค
โดยมีพักที่มีคะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คะแนนได้รับการจัดสรรถึง สิบสอง พรรค
แล้วก็มีพักเพื่อแผ่นดินได้รับการจัดสรรหนึ่งคนด้วยจากเดิมที่ไม่มีเลย
ขณะที่พักพลังประชารัฐและพักอนาคตใหม่
จำนวนสอสอบัญชีรายชื่อจะลดลงพักละหนึ่งคนด้วยครับ